โอ้โหใหญ่มากดูท่าน่าจะมีขนาดสัก๓๔เมตรโอ้โหดูฝ้าพังเลยแล้วมันแบบดูคุณมันจะโฉกโอ้โหตายแล้ว
ดีนะสเต็ปหลอกได้ทันอะ เออแบบโยกโยกหลอกเนี่ยเหมือนเหมือนสเต็ปมวย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในจังหวัดนครสวรรค์นะคุณผู้ชม
ดูดิมันทำท่าดุร้ายจะฉกเจ้าหน้าที่อยู่แบบนี้
งานนี้เจ้าหน้าที่แบบโอ้โหหวาดเสียวอยู่นะ
เจ้าหน้าที่ก็หลอกล่ออยู่สักพักนะคะ
สุดท้ายด้วยความชำนาญของพี่เจ้าหน้าที่เขา
ก็สามารถจับงูเหลือมตัวใหญ่และดุร้ายตัวนี้ได้คุณเห็นไหม

ต้องชื่นชมแล้วก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่หน่วยงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย

ขอบคุณคุณพี่มากเลยเนี่ยคุณ
เมื่อกี้นี่เหยียบพลาดนะโดนฉกเข้าไปที่ เท้า เออวืบ
แต่ว่าดีมันเขาใส่รองเท้าแบบหนา
ใช่ไหมเขาก็มีวิธีป้องกันนะคะคุณ
เอาเป็นว่าบ้านไหนน้ำมาอยู่ใกล้ป่าใกล้เขา
หรือว่ามีพื้นที่รกร้างอยู่แถวบ้าน
ระวังกันด้วยอันตรายมากเพราะว่าเนี่ยงูมันมามันหิวโหย

เล่นทำลายฝ้าพังหมดเลยนะดูสิ
ฟาดถล่มเลยอะตัวมันใหญ่ไงคุณ